เขาถูกพลเมืองดีเอาส่งโรงพยาบาลหลังจากที่เขาถูกฟันด้วยของมีคม
คือบาดแผลเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลยใช่ค่ะยี่สิบกว่าแผลนะคะมีทุกที่ในร่างกายของเขาเลยนะคะ
ส่วนอาการล่าสุดตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะแต่ว่าไปดูคลิปนี้กันก่อน
แต่ว่าต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่รักสุนัขนะ
อาจจะสะเทือนใจนิดนึงนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเราก็เบลอ
แผลที่เขาได้รับบาดเจ็บถูกของมีคมฟันนี่นะคะรวมแล้วทั้งตัวเนี่ยประมาณยี่สิบแผล
คนที่โพสต์คลิปนี้เป็นหนึ่งในทีมช่วยเหลือสัตว์มีนบุรี เผยแพร่สภาพบาดแผลของสุนัขผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเขานะคะ
แล้วก็ระบุข้อความไว้ด้วยบอกว่าคนฟันหมายเอาชีวิตฟันยับ
ท่านใดมีเบาะแสที่สามารถเอาเรื่องคนผิดใครมีหลักฐานใครเคยพบเห็นสุนัขตัวนี้รบกวนติดต่อเราทีนะคะ
ย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าช่วยเหลือสัตว์มีนบุรีค่ะ
สำหรับพิกัดสุนัขที่ช่วยเหลือมาก็คือสุนัขหนีเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำของร้านต้มยำหัวปลาแห่งหนึ่งบนถนนตัดใหม่วัชรพลในกรุงเทพนี่แหละ
ขอขอบพระคุณพี่ทั้งสี่ท่านที่ร่วมช่วยเหลือผ่าตัดรักษาให้กับสุนัขชีวิตนี้อย่างสูง
สำหรับภาพภาพนี้นะคะเป็นคลิปที่เผยแพร่ออกไปเนี่ย
คือเผยแพร่ในวันที่เจอสุนัขตัวนี้เลยนะช่วงประมาณหลังเที่ยงเนี่ยก็โพสต์คลิปนี้เลย
แล้วก็ระบุเพิ่มเติมทั้งตัวแบบนี้คนที่สามารถจะเอามีดฟันหมาตัวนี้
และทำให้เกิดบาดแผลตั้งแต่ปากลิ้นหัวไปจนถึงเท้าได้มากมายขนาดนี้
แสดงว่าหมาตัวนี้เขาบอกมันต้องจนมุมและอยู่ในที่แคบไม่มีทางหนี
และคาดว่าคนฟันกะจะเอาให้ตายส่วนเรื่องของการรักษานะคะ
หมอบอกว่าวางยาสลบเพื่อที่จะเย็บแผลทั้งยี่สิบจุด
จุดทั้งตัวเขาเนี่ยสามชั่วโมงด้วยกัน
ส่วนอาการล่าสุดวันนี้สุนัขตัวนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ
ผ่านวิกฤต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเรียบร้อยแล้ว
ตอบสนองหลังการรักษาแผลได้เป็นอย่างดี
ก็คือมีการตอบสนองแล้วก็กินอาหารได้เนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตและบรรดาคนรักสุนัขก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในคลิปนี้นะคะ

นี่เป็นฝีมือคนใจโหดแท้เลย
แม้กระทั่งสุนัขก็ยังทำได้
ขอให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสเพื่อเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี

ขอให้สุนัขตัวนี้แข็งแรงและหายจากอาการบาดเจ็บเร็วค่ะ